เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
เกิดขึ้นอุบัติเหตุรถกระบะจอดอยู่ในบ้าน
อยู่หน้าบ้านที่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับ
แต่กลับไหลลงคลองเฉยเลย
ชาวบ้านเห็นตกใจเหมือนกัน

รถกระบะลงคลองจนเกือบจะจมมิตรนะฮะ
โชคดีขณะเกิดเหตุนั้นไม่มีใครอยู่ในรถนะครับ

ภายในซอยธินกรถนนราชยินดี
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

จนน้ำจมเกือบมิดเลยท่วมเกือบมิดเลย
บางคนตกใจบางคนโยงไปเรื่องนู่น

ลงไปได้ยังไงทั้งคันเลย นะครับ

ขับรถมาจอดหน้าบ้านของตัวเองแล้วครับแล้วก็ลงจากรถ
พร้อมกับกดรีโมทล็อกกุญแจ
ก็เหมือนปกติที่เขามาจอดหน้าบ้าน
ขณะที่เดินเข้าบ้านสักพักเนี่ย
รถไหลจากหน้าบ้านลงไปในลำคลอง
ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณถึงยี่สิบเมตรคุณ
ก็ไกลนะพุ่งตกลงไปในคลอง
ส่วนสาเหตุนะครับน่าจะมาจากเจ้าของ

ระหว่างที่ขับรถมาจอดที่หน้าบ้านนะฮะ
เรื่องอาถงอาถรรพ์ที่ชาวบ้านเนี่ย
อาจจะล่ำลือกันไปก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง

ผมจะลืมดึงเบรกมือฟังเสียงเจ้าของกระบะคันนี้หน่อยครับ
พี่เขาบอกว่าธรรมดาเขาดึงเบรกมือนะ
แต่ว่าวันที่จอดลืม
ลืมจริงนะฮะแล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่า

ถนนมันเอียงขนาดนั้นมันลาดขนาดนั้น
แต่เขาก็รู้ว่าเราจอดอยู่ใกล้สะพานเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าของบอกว่า
ยังโชคดีนะไม่มีใครอยู่ในรถ
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจมน้ำจมท่าไปนะครับ